เช้าวันจันทร์แบบนี้ได้เวลาไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันแล้วนะคะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันค่ะ
หมูเนื้อแดงวันนี้นะคะอยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะ สี่จุดห้า บาทต่อฟอง
มาดูราคาอาหารทะเลกันค่ะ
ปลากระพงขาวนะคะหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วยสามร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
หึกกล้วยสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า
ราคาสินค้ายังคงที่จากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคุณผู้ชม